ความคืบหน้าหลังจากที่รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา

ล่าสุดก็ได้กล่าวขอโทษทั้งเพื่อนข้าราชการ
รวมทั้งคนไทยทุกคนที่ได้ก่อเหตุขโมยภาพ

ตอนนี้ก็ได้สั่งย้ายไปช่วยราชการ
สำนักงานประหลัดกระทรวงชั่วคราว
เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงในระหว่างนี้ค่ะ
นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า
กระทรวงพาณิชย์ได้รับการประสานจากกระทรวงการต่างประเทศ
ว่านายสุพัฒน์สงวนดีกุลรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา

เนื่องจากทางอายการญี่ปุ่นเห็นว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีร้ายแรง
เป็นการลักทรัพย์ที่ไม่ได้มีการเตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ

ล่าสุดก็ได้รับการติดต่อจากรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว
โดยยอมรับและแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมทั้งยังขอโทษผู้บังคับบัญชาและเพื่อนข้าราชการ
ตลอดจนคนไทยทุกคนต่อเหตุการณ์ครั้งนี้
ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
และก็มีกรรมการจากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้แทนกระทรวงพาณิชย์เพื่อให้เกิดความโปร่งใสถูกต้องและได้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดทุกด้านโดยตั้งเป้าตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ จากนั้นเมื่อได้ข้อสรุปแล้วจะเสนอ
ผลการตรวจสอบต่อผู้บังคับบัญชาดำเนินการตามขั้นตอน
ระเบียบราชการต่อไปค่ะ นางอภิรดีบอกว่าในกระบวน
การตรวจสอบข้อเท็จจริง ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรทาง
คณะกรรมการสามารถเชิญผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาให้
คำปรึกษาหารือได้เพื่อให้ได้ข้อมูลและผลการตรวจสอบ
ที่ถูกต้องและตรงไปตรงมา ในระหว่างที่มีการตรวจสอบนี้
ก็มีคำสั่งให้นายสุพัฒน์ช่วยงานที่สำนักงานปลัด
กระทรวงพาณิชย์ไปพลางก่อนจนกว่าผลการตรวจสอบ